เห็นแบบนี้ดูไปดูมาคุณผู้ชมต้องบอกว่าคุณแม่สาวเดี๋ยวนี้
หุ่นดีมากแม้ว่าจะท้องอยู่ก็ตามเดี๋ยวก้มดูหน้าท้องตัวเองแป๊บ ไม่มีค่ะหุ่นดีค่ะแมวอยู่ตลอดเวลา อันนี้ไม่ได้ท้องเนาะ
แรงบันดาลใจให้กับคุณแม่คนอื่นว่าคืออย่างที่เราได้ยินตลอดแหละว่าคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะคนท้องก็ทำ
มากเลยแต่นี่ที่จะพูดเนี่ยมีอีกหลายต่อหลายคนนะคะต้องบอกว่าดูออกกันหรือเปล่าว่า
กำลังท้องอยู่คุณผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
สดร้อนเลยนะคะก็คือคุณแม่ป้ายแดงไซส์มินิคนนี้เลย
กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เพิ่งจะให้กำเนิดน้องเป่าเป่านะคะลูกสาวตัวน้อย
ออกมาขโมยหัวใจพี่ป้าน้าอาไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
อุ้มท้องยาวนานถึงสี่สิบสัปดาห์นะคะแต่ว่าล่าสุดลองไปดูในไอจีของกุ๊บกิ๊บนะคะ
ก็จะเห็นทั้งรูปร่างแล้วก็ความแซ่บซ่าที่กลับมาเข้าที่เข้าทางอย่างเดิมแล้ว
แต่ว่าที่ต้องร้องอื้อหือก็เธอคนนี้แหละไปดูคนต่อไปเลยคุณแนนปียธิดาค่ะ
ขออภัยคุณแนนปียดาเพิ่งจะคลอดลูกสาวคนแรกนะคะน้องนารานั่นเอง
ก็คลอดเมื่อวันที่สี่มิถุนายนแต่ว่าคล้อยหลังไม่ถึงเดือนนะ
โลกโซเชียลก็ต้องฮือฮากับรูปร่างที่แบบมันเป๊ะเวอร์จริง
กลับมาเข้าที่ได้สวยงามมากอย่างกับไม่เคยผ่านการท้องมาก่อนยังไงอย่างนั้นเลย
รูปเมื่อกี้ตอนท้องอยู่ก็ยังขาเล็กแขนเล็กยังผอมอยู่นะ

แล้วก็เขาบอกไปร้องว้าวกันต่อเลยนะ
กับความแซ่บเซ็กซี่ซูซ่าของคุณแม่กระแตสุภักษร

จริงอะเพิ่งคลอดเร็วๆนี้เอง
นี่เพิ่งคลอดลูกสาวนะคะน้องเจ้าขาไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
จนถึงวันเวลาผ่านไปตอนนี้ก็ประมาณเดือนกว่าค่ะ
สาวกระแตได้โพสต์ภาพในชุดบิกินี่
ชาวเน็ตรวมไปถึงสาวโสดเห็นแล้วก็ อิจฉาแล้วก็อึ้งเบา
เพราะว่าหุ่นของคุณแม่ยังสาวคนนี้กลับมาเป๊ะปังเร็วเวอร์
ไม่น่าเชื่อเลยหลายคนเลยบอกว่าโอ้โหนี่เพิ่งผ่านการคลอดมาเหรอ

เพราะว่าเวลาคลอดลูกบางทีเขาต้องบอกว่าใช้เวลาฟื้นสภาพเนี่ยเป็นปีเลยนะ

กว่ามดลูกอะไรข้างในจะเข้าที่เข้าทางรวมไปถึงหน้าท้อง
จริง อาจจะเป็นเพราะระหว่างท้องเขาก็ออกกำลังกายดูแลตัวเอง อะไรอย่างนี้
เป็นระยะแบบต่อเนื่องด้วยหรือ เปล่า ค่ะ
คนไม่ท้องเนี่ยอยากจะผอมยังยากเลยนะ

ดีคือเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงบันดาลใจจริง
คุณผู้ชมดูเอาไว้นะคะไม่ต้องท้องก็ออกกำลังกายได้
แต่ถ้ายิ่งท้องต้องดูแลตัวเองให้ดีเป็นพิเศษเลยทีเดียว